ส่วนเรื่องนี้ตามให้ต่อค่ะที่เล่าไปเมื่อวาน
เรื่องของคนที่มันหลอกอดีตภรรยาเขา ครับ
หลอกจนสูญเงินไปเป็นล้านล้านเนี่ยค่ะร่างทรงอาม่าค่ะ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางร่างทรงอาม่าด้วยนะคะ

กลายเป็นว่าตัวสามีมายิงนุ่งขาวห่มขาว
กำลังเข้าทรงอยู่เลยอะยิงถึงสำนักทรงอะค่ะ
ร่างทรงอาม่าคนนี้มากไปหลอกอดีตภรรยาเขา
เลิกกันไปอะอดีตภรรยาต้องแบบ
เสียเงินเสียทองไปเกือบล้านแล้วเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวสองแสนกว่าบาท
มาซื้อที่ดินให้ร่างทรงอาม่าอันนี้คือพีคเลยก็เลยโกรธมากไปยิงเลยนะคะ
แล้วก็มีคนที่อยู่ในสำนักทรงก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
คนหนึ่งกระสุนเฉียวปลายคางไปนิดเดียวเอง

ควบคุมตัวได้แล้วนะคะมาตามความคืบหน้าทางคดีกันหน่อย
เดี๋ยวย้อนสั้นค่ะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำเก้าเมษายนนะคะ
ร่างทรงอาม่าก็คือนางศรีสุดาอรุณโชธอายุสี่สิบ
เนี่ยค่ะถูกยิงอยู่ในสำนักทรงที่สุราธานี
คนยิงคือนายชัยนรงชูเพชรอายุสี่สิบหก
อาวุธที่ใช้คือปืนลูกซองส่วนคนขวามือคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในสำนักทรงอะนะคะ
บาดเจ็บนะคะกระสุนเฉียวคางไปนิดเดียว
ก็คือนางนิรมิตทองยวนนั่งอยู่ใกล้กันเลย

ตำรวจสพพนมจับตัวนายชัยนรงค์ได้ที่บ้านในวันถัดมา
พร้อมปืนลูกซองยาวกระสุนเก้านัด
ทำแผนไปเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนั่นแหละเขาอ้างว่าเขาแค้นร่างทรง
หลอกเอาเงินกับอดีตภรรยาของเขา
ก็ไปซื้อที่ดินให้กับร่างทรงอีกทะเลาะกันจนต้องเลิกกัน
นี่คือที่มาของการก่อเหตุ ล่าสุดนะคะ ที่สภ.พนมสุราษฎร์ธานี
ญาติของนายชัยนรงค์มาเยี่ยม ก่อนตำรวจส่งตัวไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดสุราธานีแจ้งข้อหาหนักเลยนะคะฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะคะทั้งครอบ
ครองปืนทั้งพาปืนไปในที่สาธารณะ คัดค้านการประกันตัวค่ะ
เพราะว่าคดีนี้เป็นเหตุอุกชะกันครับในบอยนามสมมุติ
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าเขาว่ารู้จักกับนายชัยนรงค์นะนาย
ชัยนรงค์ผู้ก่อเหตุเขาขยันมากเลยขยันทำงานที่บ้านมี
กิจการส่วนตัวเงินทุกบาททุกสตางค์ให้ภรรยาเก็บหมด
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ารายละเอียดภรรยาเอาเงินไปใช้ไปทำอะไร
บ้างไม่รู้จริงแต่พอจะได้ยินมาบ้างว่าภรรยาหมดเงิน
ไปกับร่างทรงค่อนข้างเยอะแล้วฟางเส้นสุดท้ายจุดพีคอย่างที่บอกก็คือ
ไอ้เงินก้อนสุดท้ายของครอบครัว สองแสนห้า ไปซื้อที่ดินติดกับศาลเจ้าครับ
เฉยเลยเหมือนกับซื้อให้ร่างทรงคนนี้อันนี้คือทะเลาะกันหนักมากเขาก็เลย
เลิกกัน ตัวผู้ก่อเหตุเขาก็เลยเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรกับใครไม่
ระบายความอัดอั้นอะไรให้ใครฟังด้วยนะ เนี่ยมาโกรธกันเรื่องอดีตภรรยาเอา
เงินไปให้ร่างทรงแล้วก็เนี่ยเลิกลากันแล้วก็คงคับแค้นใจครับคงคับ
ค้นใจก็เลยมาก่อเหตุนี้ ในบอยนามสมมุติคนนี้บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเขาก็
ไม่ได้เป็นนักเลงอะไรไม่เคยไปหาเรื่องอะไรใคร
ถ้าถามคนแถวนี้ก็คือเขาทำมาหากินคือ ไม่เคยเกเรไม่เคยมีเรื่องมีราวไม่ เคยเห็นว่า
เงินทุกบาททุกสตางค์จากการได้จากการทำงานก็จะก็จะยกให้เมียหมดเลย ยกให้เมียหมด
คือให้เมียเป็นคนดูแลเรื่องเงินนะครับแต่อยู่มาก็คือนั่นแหละความลับมันออกมาว่า
เขาไม่เหลือเงินเลยจากการที่เขาทำงานมาทั้งชีวิตนะครับ อืม คือเงินที่ให้ภรรยาเก็บไว้
ใช่ครับ เขาไม่เคยบ่นหรอกว่าเขาเป็นคนเงียบเงียบเฉยไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยอะไรถึงถึงกับ
ที่ภรรยาเขาไปอยู่กับร่างทรงเนี่ยก็คือสามีเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่า
ภรรยาไปเสียเงินกับร่างทรงเยอะขนาดนี้

นี่นะคะในบอยนามสมมุติก็พูดในลักษณะที่ว่า
ด้วยความรู้จักกับผู้ก่อเหตุอะเนาะ ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยผู้ก่อเหตุทำงานหาเงินมาเหนื่อยอะ
ให้ภรรยาเก็บแล้วทำไมภรรยาเอาไปให้ร่างทรงแบบนี้
ก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้เขาทะเลาะกันจนเลิกกัน
แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ผู้ก่อเหตุคับแค้นใจไปฆ่าร่างทรง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ไปเจอกับเจ้าของสวนปามซึ่งเป็นที่ตั้งของสารเจ้าหรือสำนักทรงอะนะคะ
เขาก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ขอให้ข้อมูลเอาไว้ว่าสารเจ้าตรงเนี้ย
มาตั้งแต่เมื่อสี่ปีแล้วนะมาเช่าอยู่สี่ปีได้แล้ว
สาเหตุที่มาตั้งสรรเจ้าเนี่ยเขาเห็นว่าก็เป็นร่างทรงที่รักษาคนได้จริง
แล้วเขาไม่เก็บเงินนะจริงแล้วร่างทรงคนนี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะทำบุญเท่าไหร่ให้เงินเท่าไหร่ อืม
ไม่เรียกเงินอะว่าจะต้องจ่ายกี่บาทกี่บาทก็เลยอนุญาตให้เช่าที่ตรงนี้ทำเป็นสำนักทรง
จะได้รักษาคนรักษาคนที่เขามีความเชื่อตรงนี้เขาก็จะได้หายป่วย
สาเหตุที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ที่มาที่ไปรู้แค่ว่า ตัวอดีตภรรยาของคนก่อเหตุมาซื้อที่ดินใกล้กับศาลเจ้าจริงๆ
แต่ก็ไม่รู้นี่ว่าเขาไปเอาเงินมาจากไหนแต่ตอนนี้พอไม่มีร่างทรงแล้วตรงนี้คือคงรื้อเลยนะคะ
สารเจ้าสำนักทรงเห็นเจ้าของที่บอกคงรื้อออกไปหมดเลยครับความคืบหน้าทางคดีอะค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าหลังจากฝากขังผู้ต้องหาไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ตัวอดีตภรรยาของคนก่อเหตุที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ต้องเรียกมาคุยนะคะ ครับ
ก็ต้องเรียกมาคุยแต่จริงแล้วเหมือนกับว่าตำรวจบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะ
ไม่จำเป็นต้องสอบปากคำเขาด้วยซ้ำมั้งแต่เมื่อวานเราคุยกันนะพี่อุ๋ยว่าจริงอดีตภรรยาจะเป็นคนที่รู้ข้อมูลดีที่สุดอะ
ว่าตกลงโดนหลอกเงินไหมอะไรไหมจะได้ตอบคำถามสังคมได้หรือว่าให้ความเป็นธรรมกับร่างทรงเขาด้วยว่าโดนหลอกจริงหรือเปล่าหรือยังไง
ไอ้เงินที่ไปให้ร่างทรงแต่ตำรวจบอกว่าเขาก็เลิกกันไปเป็นเดือนแล้ว ก็ไม่ได้มีความจำเป็นละมั้งที่จะต้องเรียกอดีตภรรยามาสอบปากคำอะไรอะ ครับ
คือถ้ามูลเหตุของการก่อเหตุที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ยอดีตภรรยาจะตอบได้ ใช่ไหมว่าถูกหลอกอะไรหรือเปล่าอย่าง ที่คุณเขียนมาส่ อนบอกเพียงแต่ว่าตำรวจก็คงจะมองในมุมที่ว่ายังไงคุณก็ไปยิงเขาตาย อืม ใช
ใช่เรื่องทางคดีมันไม่ได้เกี่ยวนี่เขาก็ไม่ได้อยู่ตอนก่อเหตุตอนอะไร
โมโหมูลเหตุอะไรยังไงคุณก็ไปยิงคนตายอย่างนี้ไม่ได้ใช่